เหตุไฟไหม้ค่ะที่โรงแรมดังในจังหวัดประจวบคิรีขัน
กันบ้างเขาบอกว่าเนี่ยเกิดเหตุเป็นครั้งที่สองแล้ว
หลังจากที่เดือนก่อนก็เกิดเหตุแบบนี้
ครั้งนี้เนี่ยทำให้เผาไหม้ห้องต่างไปกว่าสี่สิบห้องนะคะ
รวมไปถึงมูลค่าความเสียหายมากกว่าแปดสิบล้านบาททีเดียว
ห้องพักแบบวิลล่าค่ะที่เขาปลูกเป็นหลังนะคะ
หลังคามุงกระเบื้องเป็นแบบย่าคาหลังคามุงด้วยย่าคาค่ะ
ซึ่งก็เป็นห้องพักภายในโรงแรมเทวันดารารีสอร์ทแอนด์สปาหัวหิน
ตั้งอยู่ริมถนนสายหัวหินหนองพลับจังหวัดประจวบคิริขัน
เมื่อวานนี้เพิ่งเกิดไฟไหม้ แล้วก็เพลิงโหมลุกไหม้อย่างรวดเร็ว
เจ้าหน้าที่พร้อมรถดับเพลิงจากเทศบาลเมืองหัวหินและพื้นที่ใกล้เคียงกว่าสิบคัน
รวมถึงทีมกู้ภัยก็มาช่วยกันฉีดน้ำสกัดเพลิงนะคะ
แล้วก็เพลิงเนี่ยลุกไหม้นอกจากที่ห้องพักแล้วเนี่ยยังลามไปป่าด้านข้างโรงแรมด้วย
ใช้เวลากว่าสองชั่วโมงค่ะจึงควบคุมเพลิงเอาไว้ได้
งานนี้ไม่มีใครได้รับอันตรายนะคะ
เมื่อเจ้าหน้าที่เข้าตรวจสอบเนี่ยก็พบว่าห้องพักแบบวิลล่ากว่าสี่สิบหลัง
เฟอร์นิเจอร์ภายในห้องถูกเพลิงเผาวอดเสียหายเหลือแต่ซากแบบนี้ค่ะ
คุณผู้ชมคะประเมินมูลค่าความเสียหายแล้วถึงแปดสิบล้านบาท
อยากจะรู้สาเหตุกันเหลือเกินว่าเพราะอะไร
เขาบอกว่ามาจากไฟไหม้ย่าข้างทาง
แล้วสะเก็ดไฟเนี่ยมันก็ปลิวมาข้ามมาตกที่หลังคาโรงแรม
ซึ่งหลังคาเนี่ยมันเป็นย่าคาคุณไม่ต้องสืบเลยทีนี้
มันก็เลยลุกลามอย่างรวดเร็วนะคะ
แต่ว่าก็ต้องรอให้เจ้าหน้าที่พิสูจน์หลักฐานมาตรวจสอบกันอีกครั้ง

ก็เคยเกิดเหตุเพลิงไหม้โรงแรมแห่งนี้มาแล้วครั้งหนึ่ง
สาเหตุก็เกิดจากการเผาย่าข้างทาง
จากนั้นเพลิงก็ลุกไหม้ลามไปติดไร่อ้อยข้างโรงแรม

ครั้งก่อนนั้นเสียหายไปสิบสี่หลังคานะคะ
แล้วก็ได้รับความเสียหายมูลค่าสามสิบล้านบาท
โรงแรมก็ปิดปรับปรุงไม่ทันไร
ข้ามมาเนี่ยโอ้โหเรียกว่ายังไม่ถึงเดือนเลยนะครับ

ใครจะเผาย่าข้างทางเผาต่อสั่งข้าวหรือพืชผลการเกษตรต่าง
ระวังคุณผู้ชมมันจะลามไปแบบนี้นะ
แล้วมันมีลมแรงเนอะมันมีลมแรงด้วย

แล้วก็มาเจอสถานการณ์ไฟไหม้เข้าไปอีกนะคะ